ในซอยสารเจ้าพ่อสวนพลูที่จังหวัดราชบุรี
มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตกท่อ
แล้วแบบโอ้โหเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสพอสมควรนะครับ
บริเวณขาปรากฏว่าต้องเย็บถึงร้อยเข็ม
เธอก็ออกมาเรียกร้องหาหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ
แต่ปรากฏว่าหน่วยงานบอกไม่มีงบ
ในการดูแลแก้ไขแล้วก็เยียวยาด้วยนะฮะ
อะเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า
กรณีมีผู้ร้องเรียนผ่านเพจเฟซบุ๊กแหม่มโพดำ
ว่ามีหญิงสาววัยสิบแปดปีได้รับบาดเจ็บครับ

ตำบลคลองตาคดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

พบว่าจุดนี้มีแผ่นคอนกรีตสำเร็จรูป
ปิดทับตะแกรงเหล็กบริเวณท่อระบายน้ำ
อยู่ในสภาพผูกพังแล้วก็เหล็กขึ้นสนิมเป็นรูโหวขนาดใหญ่

ก็เมื่อกี้แสดงท่าทางให้ดูว่าลูกสาวตกลงไปยังไง

กรีดเข้าไปในเนื้อยังไงบ้างนะครับ
แม่บอกว่าอยากให้ผู้เกี่ยวข้องเร่งซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำ

ทุกวันนี้ต้องขับรถพาลูกสาวไปล้างแผลที่โรงพยาบาลทุกวัน
อีกทั้งลูกสาวก็ต้องหยุดเรียนอย่างไม่มีกำหนดอีกด้วยนะครับ

บอกว่าเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ขณะที่ร่วมขบวนแห่นาคอยู่ดี

จุดนั้นมันมีแบบย่าปกคลุมอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เห็นหรอกว่าตรงนั้นจะเป็นแผ่นคอนกรีต
หรือว่าจะเป็นตะแกงเหล็กหรือว่าจะเป็นท่อใด

ก็พลัดตกลงไปในท่อจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

แพทย์โรงพยาบาลโพธารามคุณหมอบอกว่า
เย็บไปทั้งหมดนะร้อยเข็มครับคุณ
บอกว่าเออมันเป็นอุบัติเหตุถ้าเขาไม่รู้
ทำให้แล้วเขาว่างี้เขาก็ไม่รู้ แล้วคราวนี้เราก็เลยว่าเออท่านยังไม่รู้เลยแล้วเราจะรู้ไหมเขาว่าเอางี้งั้นผมก็ช่วยเบื้องต้นไปก่อน
เพราะตรงเนี้ยมันไม่มีงบมาช่วยเหลือตรงนี้ที่เราเรียกไปเขาว่างั้นถ้าจากได้มันก็คง
เป็นเรื่องฟ้องกันแหละ ได้แก้ไขเบื้องต้นโดยการให้เจ้าหน้าที่นี่นำนำแผ่นปูนซีเมนต์นะครับฝาปูนไปฝาปูนซีเมนต์ไปปิดเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็
ก็ล่าสุดก็ให้มอบหมายเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยดำเนินการ ทำความสะอาดพื้นที่บริเวณนี้ เขาเรียกร้องมา
ตามที่นำเรียนเบื้องต้นก็คือ สองแสน บาทนะครับ ในเบื้องต้นนี่ ก็คือ ถามว่าจะช่วยเหลือได้ไหมก็ต้องดูระเบียบที่
เกี่ยวข้อง นะครับแต่ว่าโดย โดยเรื่องของ การช่วยเหลือการ
คือพอเหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะ

บอกว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเทศบาล

ประหลัดเทศบาลเมื่อสักครู่นี้ที่ออกมาพูดก็ยืนยัน

แต่ทางเทศบาลเองยินดีจ่ายค่าชดเชยให้
แต่ก็ต้องดูเรื่องของข้อกฎหมาย

ก็ต้องจัดการปรับปรุงแก้ไขนะฮะ